คุณผู้ชมค่ะด้วยความสวยของแม่วันทอง

เออสวยมากจนฉันเสียงหลงเลยคุณผู้ชม
เห็นคลิปปุ๊บถึงกับอุทานทันทีนะคะว่าโอ้โหว้าว
จะไม่ให้ร้องได้ไงคุณผู้ชม

ในชุดบิกินี่สีขาวโชว์ผิวขาวละมุน

หน้าท้องอันแบนราบคุณผู้ชมเอียงไปเอียงมา
จนพี่น้ำพลาวผู้จัดการส่วนตัว

ส่วนพี่ขุนแผนพี่ป้องนวัดของเราถึงกับถามว่า
พระเอกในละครถามหาสบายไม้คลุมแล้วนะคุณผู้ชม
พระเอกนอกจออย่างพี่เต๋อจะถามหาอะไรดีนะคะ
แต่ว่าที่แน่คือใหม่สวยมาก

น้องใหม่นั่งอีกทีเพราะในเรื่องเขามีไหมแบบพี่ขุนแผนกับวัน
เข้าใจนะเข้าใจที่พี่แจ๊คร้องอู้ว้าวอะ
คือไม่มีส่วนเกินอะไรออกมาจากสาย

โอ้เนาะ